ในการแข่งขันเทนนิสรายการพิเศษที่หัวหินครั้งนี้นะคะ
ซิโมนาฮาเล็บนอกจากจะมาร่วมแข่งขันแล้วนะคะ
ก็ยังไปร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทย
ในการเล่นเทนนิสติดตามได้กับรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มของน้องน้ำหอมเด็กหญิงโยสิตาศรีพร
เทนนิสระดับจูเนียรุ่นอายุไม่เกินสิบปีของไทย
ที่มีโอกาสกระทบไหล่ซีโมน่าฮาเล็บ
สุดยอดนักหวดลูกสักหลาดหญิงเบอร์หนึ่งของโลกชาวโรมาเนีย
ที่มาเปิดคลินิกสอนชนิดให้กับบรรดาเยาวชน
ที่ผ่านการคัดเลือกในโครงการ ฮันเดรด พลัส Kids Master Camp
โดยสาวน้อยจากสุราธานีรายนี้เผยความรู้สึกที่มีโอกาสได้เรียนรู้ศาสตร์เทนนิสจากไอดอล
ซึ่งเธอติดตามผลงานและชื่นชอบในตัวซีโมนาฮาเลปเป็นอย่างมาก
น้องน้ำหอมยอมรับว่าการได้มาใกล้ชิดกับนักเทนนิสที่คลั่งไคล้
เหมือนเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้เจ้าตัวพยายามพัฒนาตัวเองให้ก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเทนนิสในอนาคต
ก็สนุกและดีใจที่ได้เจอ มือระดับโลกได้มีประสบการณ์ในการตีได้รู้ว่าเขาตีเป็นยังไง

วอลเล่ให้ตกให้ตกลงในช่องเส้นเซอร์วิสค่ะ แล้วเอ่อไม่

ลูกสาวจะประสบความสำเร็จบนเส้นทางสายนี้
ต้นจากการที่เขาได้ไปเรียนว่ายน้ำครับ
แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงว่าโค้ดว่ายน้ำพอดีเป็นโค้ชเทนนิสด้วย
ก็เลยได้ต่อเนื่องมาแล้วก็ชอบด้วยครับ
แล้วทางบ้านพวกแม่คุณตาคุณยายย่าเนี่ยเขาชอบสนับสนุน
จากเราปลูกฝังตั้งแต่เล็กครับ คือเล่นตั้งแต่สี่ขวบ
ก็ซ้อมมาตลอดซ้อมซ้อมมั่งแล้วก็แต่การเรียนไม่ขาดนะครับ
เขาก็ต้องเน้นเรียน อยากให้เขาไปคู่กับการเรียน
แล้วก็ต่อไปการทำงานเขาเขาไม่ได้ว่าจะต้องให้เป็นมืออันดับโลกอะไรเนี่ยครับ
แต่อยู่ที่เขาเขาจะทำได้ระดับไหน
ไม่ได้วางว่าสูงมากครับคือต้องการให้เขาแค่ให้ได้เรียนหน้าที่การงานเขา
แต่ต่อไปข้างหน้าเขาจะมีความสามารถที่เขาจะทำต่อยอดตรงเข้าไป
ก็เราพร้อมที่จะสนับสนุนเขาครับ
บันดาลใจดีๆจากนักเทนนิสระดับโลก
อาจทำให้นักเทนนิสรุ่นจิ๋วของไทยในวันนี้
ก้าวขึ้นไปเป็นสุดยอดนักเทนนิสแถวหน้าของโลกได้บ้าง

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

จะได้กระตุ้นให้น้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง
เพื่อพัฒนาเป็นนักเทนนิสระดับโลกในอนาคตได้ค่ะ